บ้านนี้ต้องร้องขอความช่วยเหลือแล้วคุณผู้ชมคือลูกชายเนี่ยไปรับจ้างทาสีแล้วไปปัสสาวะบริเวณที่ ตั้งศาลเก่าหลังจากนั้นอาการเขาเปลี่ยนไป โอ้โฮค่ะ ครับ เนี่ยเขามีอาการแบบนี้ หมอปลาคะช่วยด้วยค่ะอาการเขาเป็นแบบนี้ค่ะสงสารน้องนะคะเขาอยู่ข้างบ้านค่ะ เขามีอาการแบบนี้เลยค่ะคือแบบไม่พูดไม่คุย
ไม่รับรู้ไม่พูดไม่คุยตัว แข็งคำบอกเล่าจากคนในบ้านครับที่เล่าให้ฟังว่าน้องเออายุสิบเจ็ดปีที่ยืนตัวแข็ง อืม

เป็นชาวไทยใหญ่นะถามอะไรไม่ตอบเลยชวนคุยอะไร
ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองตกกลางคืนก็จะออกไปข้างนอกครับ
ครอบครัวต้องผลัดกันคอยดูแลน้องเอตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ปกติน้องเอไม่เคยมีอาการแบบนี้นะก็เลยส่งคลิปนี้มาร้องขอครับ
ร้องขอให้นายแพทย์ปลาหรือว่าหมอปลาลงพื้นที่มาช่วยเหลือ
เมื่อวานก็มาเลยครับหมอปลามือปราบสัมภเวสีไปที่บ้านน้องเอ
เป็นห้องเช่านี่มาพร้อมทีมงานพี่น้ำฟ้าด้วย
ห้องเช่าติดถนนใหญ่ครับในพื้นที่อำเภอเมืองระยอง
พอไปถึงเอ๊หมอปลาก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะ
เออยังพูดคุยได้ปกติไม่อ้ออ้ออ้อ
เจียนจะน้ำตาไหลไม่มีเลยไม่ ผะอืดผะอม อ่า
พ่อของน้องเอครับชื่อพ่อจามพ่อจามบอกครอบครัว
เป็นชาวไทยใหญ่อยู่ด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูกเนี่ย
เมื่อสิบสองสิงหาคมที่ผ่านมาครับ คุณพ่อแล้วก็น้องเอ
ออกไปทำงานรับจ้างทาสีกันตามปกติพอตกเที่ยงปุ๊บ
ลูกเอเนี่ยไปยืนปัสสาวะใส่กำแพงด้านข้าง
มีพระมาทักโยม ตรงนั้นเนี่ยมีสารเก่าเคยตั้งอยู่นะ
มีเจ้าที่เจ้าทางอยู่นะตรงนั้นเนี่ย
จากนั้นพอทาสีเสร็จเสร็จงานปุ๊บกลับบ้านมา
ลูกเออาการมาเลยคุณผู้ชมฮะ คุณพ่อก็เลยพาไปหา
หมอศัยศาสตร์ทำพิธีเรียกค่าขันครูเจ็ดร้อยสิบห้าบาทไม่หาย
หมอปลาเลยให้น้องเอออกมาทำพิธีหน่อยมามามา มาทำพิธีทำยังไงดีหมอปลา
ตรวจหาวิญญาณครับนั่งลงตรงเสือนะเอนะ
เอแลบลิ้นออกมาเอแลบลิ้นออกมา แลบลิ้นออกมาก็ยังปกติดีอยู่ครับ
หมอปลาใช้วิธีอื่นในการตรวจหาวิญญาณก็ไม่เจอเลย
หมอปลาจึงเชื่อว่า อืมไม่เกี่ยวกับวิญญาณ
ไม่เกี่ยวกับสัมภเวษีหรือว่าสิ่งลี้ลับแล้วล่ะ
พยายามถามสาเหตุครับ แต่น้องเอไม่ตอบเลย

กระตุ้นกระตุ้นหยิกนมทีนึงหยิกไป
กระตุ้นอยู่สามชั่วโมงน้องเอไม่ตอบเลยไม่พูดอะไรเลย
หมอปลาก็เรียกน้องเอเข้าไปคุยส่วนตัวในห้องพัก
น้องเอยอมพูดออกมาว่าจริงรู้สึกตัวดีนะ

เอบอกไม่ได้มีใครทำอะไรแต่แค่ไม่อยากพูดก็แค่นั้นเอง
หมอปลาบอกกรณีน้องเอเนี่ยคงไปเจอกับเหตุการณ์อะไรสักอย่าง
ตกใจช็อกช็อกจนไม่อยากพูดเลย
พ่อน้องเอยอมรับว่าวันนั้นที่ไปรับจ้างทาสี
หัวหน้างานเดินไปหาน้องเอลูกชายแล้วก็บอกเฮ้ยทาไวๆเดี๋ยวเฮ้ย
ทาสีไวดิแล้วก็จับมือน้องเอแบบเหมือนบังคับให้ทำอะ
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง สั่งให้ ทำอะอาจจะเป็นสาเหตุนี้หรือเปล่า อ่า อ่าอ่า
น้องเอก็เลยช็อกตกใจพฤติกรรมเปลี่ยนไป
ไม่ได้เกี่ยวกับไปฉี่รถ สารเก่า อะไรหรอกอ้าวเหรออ๋อเหรอ
หมอปลาก็เลยบอกอีกว่าถ้าไปฉี่ตามที่ต่างๆแล้วผีหรือเจ้าที่ไม่หลบ
แสดงว่าแสดงว่าอะไรฟังหมอปลาดีกว่า
ถ้าเราเป็นเจ้าที่เราจะให้มนุษย์ฉี่รถหัวเราเหรอ
จริงไหมเราต้องโดดหลบถ้าโดดหลบไม่ทันเนี่ย

และผมกล้าพูดว่าเรื่องพวกนี้ไม่มีจริง
ก็บอกแล้วเด็กบางคนนะครับเขาเจอในสิ่งที่มนุษย์บางคนอะ
มันไม่สมควรพูดกับเด็กเพราะเด็กมันบริสุทธิ์และเด็กมันซื่อ
ก็ฝากถึงบรรดาผีเจ้าที่นะ ถ้ามีจริงนะ

สู่กระบวนการรักษาอย่างถูกต้องต่อไปแต่หมอปลากับไทยรัฐทีวีแล้วก็ทีมข่าวเช้าพวกเรา
หรือว่านักดาบเนี่ยแล้วมีมีดอยู่เนี่ย

หมอปลาบอกว่ามีภาพนี้เนี่ย ผมผมจำเสียงในคลิป
และดอมแล้วเลยบอกว่าอะไรนะหมอปลาบอกว่า

แชร์กันเป็นพันเป็นหมื่นแชร์แล้ว